แล้วกันอันนี้เป็นของชาวไทยเชื้อสายเขมรแล้วก็หาดูได้ยากเขาเรียกว่าการเล่นไฟเขาเล่นไฟทำไมและเล่นไปเพื่ออะไรไปดูค่ะ
โอ้นี่นี่นี่แปลกมากเหมือนกันนะคุณเนาะ ไม่เคยเห็นคือตั้งแต่เล่ามาเนี่ยนะในพิธีกรรมแปลกๆที่เป็นทางไทยเชื้อสายเขมรยังไม่เคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้นะคะพิธีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีชื่อว่ากาเปลือยมหาหรือว่าพิธีการละเล่นครูมหาหรือว่าพราหมณ์ทางอีสานใต้เขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะจัดขึ้นที่บ้านโคกรมตำบล จีกแดกนะคะอยู่ที่อำเภอพนมดง
พิธีนี้นะคะจัดขึ้นในงานมงคลต่างๆนะเป็นพิธีโบราณแล้วก็เป็นพิธีที่สนุกสนานคุณเห็นไหม กระโดดโลดเต้นไปทำเพื่ออะไร ปัดเป่าคุณชนะ ถูก เอ้ย อุ้ยเพื่อ อ๋อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ไอ้ ผมเป็นสิ่งที่ดีบ้างสิอะไรที่ไม่ดีผมเลิกแล้ว จ้ะ เอออย่าทำอีกนะเ ขาก็ทำเพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีนิยมทำในช่วงออกพรรษานะคะก็จะทำคล้ายๆพิธีโจ ครับ
แบบนี้แล้วมาหาเนี่ยนะก็จะวิ่งถือมีดดาบไล่ฟันเหมือนเป็นการไล่กำจัดสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเนี่ยให้ออกไป
เป็นพิธีที่หาดูได้ยากเนาะไม่ค่อยได้เห็นกันเอามาฝากกันเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย
ดูเนอะมีไฟ ก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะประกายไฟอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมครับ